ในช่วงเย็นวันนี้นะครับก็มีเกมสำคัญด้วยกันถึงสองคู่
แต่ว่าไฮไลท์อยู่ที่ชนบุรีนะครับจะเปิดบ้าน

ซึ่งบุรีรำเองก็หวังที่จะเก็บชัยชนะให้ได้
เพื่อขึ้นไปเป็นจ่าฝูงชั่วคราวก่อน
เพราะว่าแบงคอกเองก็มีโปรแกรมแข่งพรุ่งนี้
ดูความพร้อมของเจ้าบ้านนะครับชลบุรีทีมอันดับสี่ของโคชเตี้ยสะสมพบประเสริฐนะครับ
กำลังพาทีมทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ
ล่าสุดบุกไปชนะพีทีประจวบสองต่อหนึ่งคว้าชัยเป็นนัดที่สี่ติดต่อกันรวมทุกรายการ
แล้วก็ขึ้นมารั้งอันดับสี่ของตารางนะครับ
แต่ความพร้อมยังหมดสิทธิ์ใช้งานพานุพงศ์พลซาที่เจ็บนะครับ
แล้วก็เรนาโตคิลิชกองหลังคนสำคัญที่ติดสัญญายืมตัว
นอกนั้นอยู่กันครบครับคาดว่าวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญฮีโร่ที่ยิงประตูชัยนัดที่แล้วจะกลับมาเป็นตัวจริง
ร่วมกับแกนหลักอย่างกฤษดากาแมนเดริสบูริโลแล้วก็จีดี้ดันยุคที่กลับมาเจอทีมเก่าอีกครั้งนะครับ
ส่วนบุรีรำครับอันดับสองของอเล็กซันเดอร์กามานะครับ
สะดุดในลีกเป็นนัดที่สองติดต่อกันหลังทำได้เพียงเปิดบ้านเสมอกับหนองบัวพิชยา เอฟซี
ที่เหลือสิบคนศูนย์ต่อศูนย์นะครับทำให้หล่นจากตำแหน่งจ่าฝูงแล้ว
ความพร้อมหมดสิทธิ์ใช้งานผู้เล่นเดิมนะครับอย่างดีเกาแล้วก็พีระดลฉ่ำรัศมีที่มีอาการบาดเจ็บ
รวมถึงเลบินซูลาก้านะครับอีกหนึ่งกองหลังคนสำคัญที่ไปรับใช้ทีมชาติอีรักนะครับ
ในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกแต่ข่าวดีก็จะได้ปิยพลผานิชกุลนะครับพ้นโทษแบนกลับมา
ส่วนที่เหลือก็ยังอยู่กันครบนะครับนำโดยสุภโชคสารชาติซาเมโรชาแล้วก็สุภชัยใจเด็ดนะครับ
ทั้งคู่เคยพบกันมา ยี่สิบแปด นัดทุกรายการนะครับบุรีรัมย์เหนือกว่าชัดเจน
ชลบุรีนั้นชนะบุรีรัมย์ไปได้สองต่อหนึ่งนะครับในปีสองพันยี่
เริ่มจากเปิดบ้านชนะ สี่ต่อศูนย์ แล้วก็บุกชนะ สองต่อศูนย์ ครับ
รวมทุกรายการหลังจากที่บุกไปเสมอกับนครราชสีมา
ความพร้อมก็มีปัญหาในการจัดทัพพอสมควรนะครับ
แล้วก็มีเจรบสัมภาวดีนะครับที่เจ็บข้อเท้านะครับจากเกมที่แล้ว
แล้วก็กองหน้าเป็นธีรศิลป์แดงดาซึ่งคาดว่าจะจับคู่กับทางศิโรจน์ฉัตรทองนะครับ
ส่วนทีมเยือนสมุทรประการล่าสุดเสมอเมืองทอง ศูนย์ศูนย์ ก็ไม่ชนะใครในลีกเป็นนัดที่สองติดต่อกัน
ก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานเจริญศักดิ์วงกรที่ผ่าตัดไปเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่บาดเจ็บ
เจอกันมานะครับเล็กแรกเนี่ยบีจีเล่นในบ้านเสมอกับสมุทรประการไป สองสอง
แล้วก็เลขสอง บี จี นะครับก็บุกไปเอาชนะได้ หก ประตูต่อศูนย์ครับ ส่วนอีกหนึ่งทีมนะครับที่แฟนบอลไทยก็เอาใจช่วยนะครับสุพรรณบุรีที่ฟอร์มไม่ดีเลยจะบุกไปเยือนโปลิสเทโร เอฟ ซี นะครับเจ้าบ้าน
แต่ตัวต่างชาติอย่างเลซี่อัมโบแล้วก็เอวันโดบาลิสต้า
ยังไม่สมบูรณ์นะครับแต่มีข่าวดีที่จะได้อาทิตย์บุตรจินดานะครับ
กลับมาออกสตาร์ทเป็นตัวจริงรวมถึงวันชัยจารุนงคานะครับ
นะครับขณะที่ทีมเยือนนะครับ
เปิดบ้านแพ้เชียงรายยูเนเต็ดนะครับทั้งที่เชียงรายนั้นเหลือสิบคน
ศูนย์ต่อหนึ่ง ทำให้ไม่ชนะใครแปดเกมหลังสุดในไทยลีกนะครับ
เก็บได้แค่หนึ่งคะแนนเท่านั้นเกมนี้ไม่มีนักเตะที่ติดโทษแบนนะครับ
โดยพร้อมยึดแกนหลักที่ใช้ในชุดปัจจุบันโดยให้สุพรรณทองสงฆ์ออกสตาร์ทเป็น สิบเอ็ด คนแรก
แล้วก็ลอสซามี่คาราโบเอเป็นมิดฟิลนะครับ
รัชนาธอรัญญภัยโรธเป็นมิดฟิลด์ตัวหลัก
แล้วก็มีดาริโลอาเวสกลับมาเป็นหน้าเป้านะครับ
ผลงานการพบกันในไทยลีกเล็กแรกนะครับสุพรรณบุรีเอฟซีนั้น
ชนะโปรลิสเทโลเอฟซีห้าต่อศูนย์ส่วนเลขสองโปรลิสเทโลเอฟซีนั้น
ชนะสุพรรณบุรี เอฟซี สามต่อหนึ่งนะครับ
โปรแกรมอีกสักครั้งหนึ่งครับช่วงเย็นวันนี้สิบแปดนาฬิกาสองคู่ครับ
หนองบัวพิชยาเอฟซีพบกับ พี ที ประจวบ เอฟ ซี โปลิสเซโลพบกับสุพรรณบุรี เอฟ ซี
ซิตี้แล้วก็ชลบุรี เอฟ ซี พบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ ส่วนเรื่อง